ตามความคืบหน้าเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
เมื่อวันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับที่ศาลจังหวัดพัทยา
เพราะว่ามีสามผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ที่ขณะถูกควบคุมตัวไว้ที่ห้องควบคุมตัวที่ศาลเนี่ย

โดยใช้อาวุธมีดแทงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บริเวณศาล
แล้วก็มีอาวุธปืนนะใช้ในการยิงขึ้นฟ้าเบิกทาง
จากนั้นขึ้นรถกระบะหลบหนีไป

พยายามที่จะสืบเสาะเส้นทางในการหลบหนี

ถึงขนาดที่พบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
บอกว่าถ้าสามผู้ต้องหานี้ต่อสู้ขัดขืน

นั่นก็คือมาตรการแบบเขาเรียกจับตายนะ

เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมกว่า สิบสอง ชั่วโมง

ห่างจากชายแดนกัมพูชาไปไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ

นายหน่อยหรือต้นนินเทศอายุสี่สิบปี
นายบาร์ดหรือมาร์คอาเลนเฮลมัสอายุ สามสิบเก้า ปี สัญชาติอเมริกัน
แล้วก็นางสาวสิรินภาวิเศษฤทธิ์อายุ สามสิบ ปีนะครับ
ซึ่งเมื่อวานี้ทางตำรวจ
ปิดล้อมไว้บริเวณรอยต่ออำเภอวัฒนานคร
อำเภอเขาชะกันและอำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว
เพราะว่าหลังจากที่ตำรวจไปพบรถกระบะที่ถูกจอดทิ้งไว้
ซึ่งถือว่าเป็นรถกระบะคันที่สามผู้ต้องหาขับหลบหนีมาจากศาล
โดยมีผู้ต้องหาอีกสองรายช่วยในการหลบหนี
แล้วก็ไปต่อกับรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
เพราะว่าเอารถกระบะไปจอดทิ้งไว้ในพื้นที่หนึ่ง
แล้วก็ตำรวจตามไปยึดรถกระบะคันนี้ได้
แล้วก็ทราบว่าผู้ต้องหาทั้งสามรายพร้อมคนที่ช่วยพาขึ้นรถเก๋ง
แล้วเอาไปจอดไว้ที่บ้านเขาจาน
ซึ่งมีชาวบ้านเห็นว่ามีรถมาจอดในพื้นที่

และพบว่ามีคนเดินหนีเข้าพื้นที่ไร่เขตรอยต่อบ้านเขาจาน
บ้านทัพช้างบ้านหนองปลาเข็งที่อำเภอเขาชะกัน

และล่าสุดมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้อีกหนึ่งคนแล้ว

ตอนนี้นะครับทางทีมข่าวของเราจะมีรายงานนะครับมาจากในพื้นที่
ติดตามรายงานจากคุณจีรายุทธ์บุญชูครับเชิญครับ

ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดในบริเวณไร่อ้อยนะครับ
ในพื้นที่ของอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้วนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ปิดล้อมพื้นที่
เพื่อไล่ล่าสามนักโทษที่แห่คุกจากศาลจังหวัดพัทยา
หนีมาในพื้นที่ของจังหวัดสะแก้วนะครับ
ซึ่งเมื่อล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

ได้จับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสามรายได้เรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วก็รวมถึงผู้ต้องหาอ่า
รวมถึงคนที่มาช่วยเหลือผู้ต้องหาในการหลบหนีนะครับ
เราสามารถจับตัวได้บริเวณไล่อ้อยด้านหลังของผมนี้นะครับ
ก่อนหน้าที่จะจับตัวผู้ต้องหาทั้งห้ารายได้
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับตัวหนึ่งในผู้ต้องหา
นั่นก็คือนายหน่อยนินละเทศนะครับ
ผู้ต้องหาพร้อมกับภรรยาสาว
แล้วก็หนึ่งในผู้ช่วยเหลืออีกหนึ่งคนนะครับ
สามารถจับตัวได้เพราะว่าตัวของนายหน่อยนั้น
เป็นคนที่ขอมอบตัวเองนะครับ
เพราะว่ากลัวว่าจะได้รับอันตรายจากการหลบหนีในครั้งนี้นะครับ
ส่วนอีกสอง ผู้ต้องหานะครับ
นั่นก็คือผู้ต้องหาสัญชาติอเมริกานะครับ
นายบาสฮาเลนเฮลมัส
แล้วก็นางสาวสิรินภาวิเศษ ฤทธิ์นะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้บริเวณไร่อ้อย
ซึ่งห่างจากจุดที่ผมรายงานสดไปประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
ซึ่ง เรายังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ
ว่าทั้งสองผู้ต้องหานี้เจ้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้โดยวิธีไหนนะครับ
เพราะว่าหลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเจ้าที่ตำรวจ

ละสิบนายนะครับได้ปูพรม
ค้นหานะครับปิดล้อมพื้นที่บริเวณรอยต่ออำเภอวัฒนานคร
ตั้งแต่บริเวณสี่แยกบ้านคลองมะนาวหมู่หนึ่งตำบลท่าเกวียนนะครับ
อำเภอวัฒนานครเข้าที่อำเภอเขาชะกันแล้วก็อำเภอวังน้ำเย็นนะครับ
โดยการได้บ่อแสนะครับเพราะว่าได้ ติดตามร่องรอยการหลบหนี
รวมไปถึงสอบสวนผู้ต้องหาที่จับได้ก่อนหน้านี้นะครับ
พบว่าตัวคนร้ายที่จับตัวได้ห้าคนเมื่อสักครู่นะครับ
แบ่งออกเป็นสองชุดนะครับชุดแรกประกอบด้วยสามคนนะครับ
มีนายหน่อยนิรเทศนะครับกับนางสาวสุนิสาคำหาร
แฟนสาวนะครับแล้วก็ผู้ช่วยอีกหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็ชุดที่สองนะครับแบ่งออกเป็นสองคนนะครับ
นั่นก็คือนายบาสฮาเลนเฮลมัสอย่างที่ผมได้บอกไป
แล้วก็แฟนสาวของนายบัสนั่นเองนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น กำลังเดินทางไปเอาตัวนะครับ
เพื่อนำตัวไปที่สพเขาชะกัน
เพื่อนำไปสอบปากคำเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ส่วนตัวของนายหน่อยนินเทศนะครับ
จับตัวได้ก่อนนายบัสนะครับได้พาตัวไปที่
สพเขาชะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าต้องนำตัวทั้งสามรายนี้ไปสอบประคำเพิ่มเติม

แต่ว่า ภายหลังจากการจับตัวนายหน่อยได้

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถปิดล้อมพื้นที่ในจุดเดียวกัน
สามารถจับตัวนายบัสได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจยังก็ได้พาตัวนายบาส
แล้วก็ภรรยาสาวที่จับตัวได้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
นำตัวไปสอบสวนปากคำสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพเขาชะกันนะครับ
แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรแล้ว
ทีมข่าวจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ

เพราะว่ามันมีรายงานข่าวมาตั้งแต่เมื่อคืน

กระทั่งเช้ามาก็จับกลุ่มเพิ่มเติม
แล้วก็ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ที่ทีมข่าวของเรามา
รายงานมาก็คือจับกลุ่มได้ครบทั้งสามคน
แล้วก็คนที่ให้การช่วยเหลืออีกสองคน

ในพื้นที่รอยต่ออำเภอวัฒนานครอำเภอเขาชะกัน

ซึ่งจุดนี้มันอยู่ห่างจากกัมพูชาไปแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรเอง

เพราะว่ากลัวว่าจะหลบหนีออกนอกประเทศนะครับ
คือก่อนหน้านี้มันมีกระแสออกมานะครับว่า
ตัวของนายบาสหรือว่ามาร์คอเลนพร้อมภรรยาก็คือผู้ต้องหาอีกคนหนึ่ง
คือนางสาวสิรินภาได้ติดต่อบุคคลหลายกลุ่ม
ให้ช่วยพาหลบหนีแล้วก็เสนอค่าจ้างถึงสี่สิบล้านบาท
ทีนี้ก็ต้องดูต่อนะฮะต้องแกะรอยกันต่อนะครับ
ว่าจะมีขบวนการที่ช่วยหลบหนีอีกหรือไม่
เพราะว่าทั้งอาวุธมีด อาวุธปืน รถกระบะ รถเก๋ง
มาจากไหนอย่างไรมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
แล้วก็ญาติที่เคยไปเยี่ยมสามผู้ต้องหา
เป็นคนที่เอาอาวุธทั้งหมดไปให้ผู้ต้องหาจริงหรือไม่นะครับ